ขยายประเด็นจากที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมาตลอดทั้งวันในวันนี้
หลายคนมีปัญหาเดินทางไปทำงานไม่ทันบ้าง
ไปสอบไม่ทันบ้างไปธุระไม่ทัน
เพราะไม่คาดคิดว่าจะเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้น
และไม่คาดคิดว่าจะใช้เวลานานแบบนี้
ขบวนจะใช้เวลาประมาณ สอง นาทีต่อเที่ยว
แต่ว่าพอเกิดปัญหาแบบนี้ หก นาทีต่อเที่ยวนะครับ
นี่คือเส้นทางปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าครับคุณผู้ชม
จุดสีแดงนี้ครับคือจุดที่ระบบรางนั้นมีปัญหา
คือถ้าหากว่าคุณผู้ชมนั้นจะเดินทางจากหมอชิด
ไกลๆแถบนู้นเลยนะครับจากหมอชิด
เส้นสายสุขุมวิทย์มีปัญหาครับโดยเฉพาะจุดสีแดงนี้
ทำให้เกิดปัญหากระทบต่อระบบการเดินทางวันนี้

ดังนั้นในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามสาเหตุและปมปัญหาที่เกิดขึ้น
กระทบต่อวิถีชีวิตและการเดินทางของกรุงเทพมหานครจากรายงานพิเศษครับ
สำหรับจุดที่เกิดปัญหาระบบรางขัดข้อง
อยู่ใกล้ๆจุดสับรางซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างสถานีชิดลม
เจ้าหน้าที่ประเมินตั้งแต่ สองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้
แล้วเห็นว่าไม่ควรจะเปิดเดินรถบริเวณชาญชาลาชั้นสอง
ดังนั้นรถที่มาจากสายสุขุมวิทต้องมาใช้รางที่ชาญชาลาชั้นที่หนึ่งทั้งหมด
ช้าตั้งแต่ ห้า นาฬิกา จากเดิมที่ปล่อยขบวนรถทุก สอง นาที แต่ปรับเป็นเดินรถทุก ห้าถึงเจ็ด นาที ในชั่วโมงเร่งด่วนเพื่อรอสับราง

จากเดิมที่วิ่งให้บริการในสองเส้นทาง
คือสายสุขุมวิทวิ่งไปกลับระหว่างสถานีหมอชิด
สายสีลมวิ่งไปกลับระหว่างสถานีสนามกีฬาแห่งชาติ

โดยเปลี่ยนให้บริการเป็น สาม เส้นทางคือ
เส้นทางที่ หนึ่ง จากสถานีหมอชิด
และวิ่งตรงเข้าไปที่สายสีลม

โดยความถี่ของแต่ละขบวนอยู่ที่ ห้า นาที

ความถี่ของแต่ละขบวน เจ็ด นาที
และเส้นทางที่สามจากสถานีสนามกีฬาแห่งชาติ
มีความถี่แต่ละขบวน ห้า นาที

การปรับเส้นทางใหม่จะปรับเฉพาะวันนี้เท่านั้น
และคาดว่าจะเริ่มซ่อมแซมบริเวณจุดสับราง
ที่ขัดข้องได้ภายในคืนนี้
จากนั้นจะกลับมาเปิดให้บริการตามเส้นทางเดิม
ได้ตามปกติในเวลา ห้านาฬิกา
ของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
บริษัทรถไฟฟ้ากรุงเทพชี้แจงว่า

และตามปกติมีการตรวจสอบรังทุกคืน
หลังปิดให้บริการในเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา